ผู้ชายอายุ สี่สิบสอง ปีเป็นผู้ป่วยจิตเวช
แกไม่รู้นึกครึ้มอกครึ้มใจอะไรนะ
ถือไฟแชคขึ้นไปไปนั่งอยู่บนแบ็คโฮล
จะจุดไฟเผารถแบ็คโฮค่ะคุณผู้ชม
สุดท้ายชาวบ้านต้องเรียกตำรวจให้มาเจรจาเกลี้ยกล่อม
รู้ไหมคะเหตุผลที่แกจะจุดไฟเพราะอะไร
อยากทดสอบว่าไฟแชคจุดไฟเผารถแบ็คโฮ

ดูสิคะไฟแช็คน้ำไม่ใช่หนอนผีเสื้อ
เอาไปดูวินาทีที่ตำรวจเจรจาเกลี้ยกล่อมค่ะ
เพราะมันเหล็กเดียวจริงไหม จุด จุดทำไมอะ จริงครับผม จริง จุดโชว์ครับว่าเป้ากินไปกินกินไปกินครับ อ๋อจุดโชว์ว่าไฟกินไม่กิน หนังประตับ หน้าเลยครับหนังหน้าเลยครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปโยบนแม่โคนั่นหรอไหม ขึ้นไปเผื่อที่จะจุดไฟเพราะว่ามันติดไม่ติดนี่นะ ครับถูกต้อง โอ้โห อยากจุดโชว์
อยากจุดโชว์ ว่าไฟมันติดไม่ติด
ว่าไฟจะติดไหม้รถแบ็คโฮนี้หรือเปล่า

สุดท้ายแล้วตำรวจสภเมืองพัทธลุงนะคะลงพื้นที่ไปเกลี้ยกล่อมแบบนี้นั่น
ไปนั่งอยู่บนหลังคารถแบ็คโฮลแบบนั้นนะคะ
เกลี้ยกล่อมสุดท้ายแล้วยอมสงบนะเอาไม้งามในตำนานมาด้วย
แต่ยังไม่ทันได้ใช้เลย ยังไม่ทันได้ใช้เลยนะคะ
แล้วก็ยังไม่ได้มีการทดสอบจุดไฟแชคครับ
เผารถแบ็คโฮนะคะตำรวจสามารถเจรจาเกลี้ยกล่อมยอมลงมาจากรถแบ็คโฮ
นี่กระโดดลงมาแบบนี้อุ้ยล้มด้วย เขาอ่อนเลยเขาสุดเลยฮะ
เออ ยอมรับนะคะคุยกับตำรวจยอมรับว่าอ๋อไปอยู่บนนั้นนานแล้ว
ตั้งใจว่าจะเอาไฟแชคไปจุดไฟเผารถแบ็คโฮลดูซิว่าจะไหม้หรือเปล่า
จริงถ้าจะทดสอบเนี่ยเอาแค่กระดาษเล็กนะจุดแค่นั้นก็รู้แล้ว
นั่นสิคะแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยมาห้ามปรามไว้ได้ทันนะคะ
ตรงนี้ก็คือบริเวณอู่ซ่อมรถแบ็คโฮริมถนนสายชัยบุรีตำบลปรางหมู่อำเภอเมืองพัทธลุงนะคะ
ทีนี้ไปคุยกับเจ้าของเจ้าของอู่ซ่อมรถบอกว่าผู้ชายคนก่อเหตุเนี่ยอายุ สี่สิบสอง ปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่นั่นแหละเป็นผู้ป่วยจิตเวทเนี่ยค่ะเป็นผู้ป่วยจิตเวท
จะออกมาจากโรงพยาบาลกำลังกินยารักษาตัวอยู่นะคะ
ปกติผู้ชายคนนี้มานั่งเล่นที่อู่เนี่ยเป็นประจำไม่เคยก่อเหตุแบบนี้มาก่อนเลยนะ
ไม่เคยครึ้มอกครึ้มใจแบบนี้จะจุดไฟแช็คไม่มีนะ คุณบุ๊คไม่เคยเลยค่ะนะคะ
จู่ครั้งนี้ถือไฟแชคมาพยายามที่จะเผารถแบ็คโฮนะคะ
ทีนี้เจ้าของอู่ทำไงก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจแล้วก็กู้ภัยให้มาระงับเหตุซะก่อนนะคะ
กู้ภัยมาถึงก็ต้องมีการเจรจาไม่สำเร็จค่ะอืม
ไม่ฟังกู้ภัยกู้ภัยพูดปากเปล่าไงพอตำรวจมาปุ๊บเห็นไม้งามปุ๊บอ่าลงมาเลยนะคะ
สุดท้ายตำรวจก็คุยได้คุยรู้เรื่องยอมลงมานะคะ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ไปส่งที่โรงพยาบาลพัทธลุงเพื่อรักษาอาการป่วยทางจิตเวท
ส่วนสาเหตุคาดว่าไม่กินยาต่อเนื่อง ขาดยา
ขาดยานี่ค่ะก็เลยนี่แหละอาจจะโรคกำเริบนะคะก่อเหตุแบบนี้ขึ้น
โชคดีนะที่ไม่เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้นะคะ
คุณเคยสังเกตยุทธโปรกรณ์ของตำรวจไหม
เขามีทั้งแบบเหล็กง่ามนะใช่
เหล็กทีนะแล้วก็เหล็กขอนะ

แต่เอาไว้ใช้คนละแบบเหล็กขอเอาไว้เกี่ยวเท้าอย่างนี้ให้ล้ม
ปุ๊บเหล็กง่ามนี้เอาไว้ดันตัว

บางคนคลั่งหนักหน่อยก็จะมีปืนช็อตไฟฟ้าด้วย